ทุกผู้ชมครับมาที่เรื่องที่เป็นภัยใกล้ตัวอีกเหมือนกันนะครับ
มีเด็กพลัดตกสระน้ำที่เป็นสวนสาธารณะกลางเมืองอำนาจเจริญนะครับ
คราวนี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะฮะ
แล้วก็รอดมาได้คนหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนสาธารณะมิ่งเมืองตำบลบุ่ง

ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับนักประดาน้ำมาช่วยกันนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นสระซีเมนขนาดใหญ่นะฮะ
ก็ทำไว้เป็นรูปทรงต่างนะครับ
เป็นเด็กหญิงอายุห้าขวบนะฮะเป็นเด็กหญิงอายุห้าขวบนะครับ
ช่วยขึ้นมาหลังจากที่หมดสติไปแล้วนะปั๊มหัวใจแล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้นะครับ
พลเมืองดีที่ลงไปช่วยน้องนะฮะชื่อว่านายสวิทย์จันถนอมอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
เล่าว่าตอนที่มาถึงตรงสระน้ำเนี่ยเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังจะจมน้ำ
เขาก็เลยรีบกระโดดลงไปช่วยแล้วก็พาขึ้นมาได้ปั๊มหัวใจจนน้องฟื้นขึ้นมา
หลังจากที่น้องฟื้นก็ถามน้องว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
น้องบอกว่ามาเที่ยวสวนสาธารณะมากับแม่แล้วก็พี่ชายอีกคนนึงที่เป็นญาติกัน
คนที่ลงไปช่วยก็คือนายสุวิทย์เขาก็ถามว่าอ้าวแล้วแม่กับพี่ไปไหนล่ะอยู่ไหน
เด็กชี้มือลงไปในบ่อน้ำฮะ โอ้โหคือเป็นเป็นคำตอบที่ใครฟังก็ต้องรู้สึกสลดนะ
บอกว่าแม่แม่กับพี่อยู่ในบ่อน้ำ พลเมืองดีก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้ลงมาช่วยกันงม
เห็นแต่หัวแล้วครับแล้วก็เริ่มหงายหงายท้องตาเหลืองแล้วครับ แต่แบบว่าตอนแรกเห็นตะกุยตะกุยปุ๊บผมไม่รู้ว่า
พี่ออกมาโทรเรียกตำรวจมา ตอนนั้นเขาหมดสติแล้ว

ใช่ครับแล้วประมาณสิบนาทีได้ครับ

ก็รีบกันลงไปค้นหาร่างของทั้งแม่แล้วก็พี่ชาย

สุดท้ายก็เจอร่างของเด็กชาย
ยศพัฒน์ปุ่มล่าอายุห้าขวบเท่ากันเลย

วัยสี่สิบห้าปีอยู่ที่ก้นสระเลยค่ะ
ก็นำร่างทั้งคู่ขึ้นมาแล้วก็ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตประมาณห้านาทีนะคะ

จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ถูกส่งไปโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้อีกเหมือนกัน
สอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางมุกดาขับรถมาจอดใต้ต้นไม้ใหญ่

แล้วเด็กสองคนก็ลงจากรถมาวิ่งเล่นกันในสวนสาธารณะ
ทีนี้อยู่เด็กผู้ชายน้องยศพัฒน์เนี่ย
ลื่นค่ะลื่นแล้วก็ตกลงไปในสระน้ำ
มุกดาเห็นก็รีบกระโดดลงไปช่วย
ก่อนที่เด็กหญิงอีกคนนึงที่รอดชีวิตเนี่ย

ก็เลยกลายเป็นสามคนอยู่ในสระน้ำหมดเลย
แล้วก็มีพลเมืองดีคนนี้แหละค่ะที่มาเจอ
แล้วก็กระโดดลงไปช่วยน้องผู้หญิงเอาไว้ได้ทัน

นายสวิทย์จันถนอมอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ

ใช่ไหมตรงนี้ถือว่าช่วยคนได้เยอะ

แต่ว่าเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในพื้นที่เนี่ย
เขาก็ได้วิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่อง
ความปลอดภัยของสระน้ำในสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพตรงจุดที่เป็นขอบสระน้ำนะฮะ

แต่ความจริงแล้วสระน้ำที่สวนสาธารณะมิ่งเมืองที่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจริญเนี่ย

คือถ้าเดินลงไปแล้วไม่รู้เนี่ยตกฟึ๊บแล้วลงไปเลย
คือถ้าหลุดจากขอบที่เราเห็นเป็นปูนริมริมน้ำตรงนี้ไปก็คือ หายไปเลย ลึกเลย
ใช่แล้วขึ้นเองยากมาก
คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยเด็กตัวเล็กเนี่ยคือลำบากเลย
เพราะฉะนั้นน้องผู้ชายที่ตกไปก่อนแล้วแม่ลงไปช่วยเนี่ย
น้องเด็กผู้หญิงเขาถึงตกอีกคนนึงแล้วก็ทีนี้ไปกันใหญ่เลยไงนะฮะ
ก็เลยอยากจะวอนหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ให้ช่วยดูแลตรงนี้หน่อยว่าจะหาวิธีป้องกันอะไรยังไง
ไม่ให้เกิดเหตุสลดซ้ำรอยขึ้นอีก
แต่ตัวเราเองเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ

มีเด็กเล็กก็ต้องคอยดูคอยระวังเหมือนกัน
เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาก็วิ่งเล่นชนไปเรื่อยอะใช่